นางเอกหมอลำเสียงวิหกกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับแพลวธิดาเสียงวิหก
บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดคุณผู้ชมค่ะในฤดูการนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องแพลวธิดาเนี่ย
ขึ้นแท่นเป็นนางเอกประจำคณะหมอลำเสียงวิหกแล้วเด้อค่ะ คือต้องบอกว่าเป็นนางเอกแบบเต็มตัวครั้งแรกเลยแหละ
น้องแพลวเนี่ยเขาเล่าให้น้องรถเบนท์ดาวหมอลำของเราฟัง ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ อย่างที่น้องยังต้องปรับต้องจูนแล้วก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงร้องหมอลำหรือแม้แต่การแสดงบนหน้าเวที
คืออย่างที่เรารู้กันนะเนาะว่าก่อนที่น้องเนี่ยจะมาเป็นนางเอกประจำทีมน้องแพลวเนี่ยเขาเคยเป็นสาวหล่อมาก่อน
ทีนี้พอมาแต่งชุดนางเอกลิเกหรือจะแต่งเป็นผู้หญิงให้สวยหวานอย่างเงี้ยแต่ดูอย่างเงี้ยนะ
แต่น้องบอกว่าน้องเนี่ยยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
แต่ดูแล้วแบบความสวยความออร่ามันออกมาเลยนะคือตอนที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยน้องบอกว่าตื่นเต้นมากเลยพี่
แต่ก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะส่วนหนึ่งน้องมีแฟนคลับให้กำลังใจเยอะเลยส่วนเรื่องที่สร้างบ้านใหม่ให้ครอบครัวอยู่อะค่ะ
ตอนนี้ความคืบหน้าก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ค่ะ
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้หนูภูมิใจกับตัวเองมากเลยค่ะพี่ลองไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
จากที่ผ่านมาเปิดฤดูการปีที่สี่นะคะปีนี้ก็รับบทเป็นนางเอกเต็มตัวของเสียงวิหก
แฟนให้การตอบรับดีมากค่ะแฟนมาให้กำลังใจหน้าเวทีเยอะมากค่ะ
ปลื้มใจถ้าสำหรับหนูก็ปรับเยอะเหมือนกันนะคะ
ว่าจะเป็นลุคที่หนูเป็นผู้ชายมาอะไรอย่างนี้
ก็ปรับเยอะค่อนข้างเยอะค่ะแล้วนี่ก็ค่อยปรับ
ก็ถามว่ากดดันก็กดดันค่ะเพราะว่าใครก็จับตามองอะเนาะ
เปลี่ยนเยอะเหมือนกันค่ะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงการร้องเพลงอะไรยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็ค่อยปรับแล้วก็การใส่ชุดโชว์อย่างนี้ก็ยังไม่ชินเหมือนกัน
ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบ้านไวมากค่ะ
ฟังแล้วเอ็นดูเนาะ คือน้องสัมภาษณ์ไปเราก็ดูแต่ความสวยของน้องไป
ความตั้งใจทำงานคุณผู้ชมเห็นไหม
น้องบอกว่าจะพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดยั้งจะพัฒนาต่อไปเรื่อยเป็นกำลังใจให้น้องแพลวธิดาด้วยนะ แต่เข้าใจแหละ
มันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นรสนิยมของเขาแต่พอมาแต่งหญิงแบบนี้ทำงานสุดยอด